ไปที่เชียงรายหน่อยคุณผู้ชมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
มันมีกรณีว่าเน็ตไอดอลชาวมงค์คนหนึ่งนะ
เขาไปช่วยเหลือพากลุ่มผู้เสียหายที่โดนหลอกให้ไปลงทุนเนี่ย
ทวงเงินกับคู่กรณีแต่จบไม่สวยอะสิวุ่นวายเลย
โอ้โหคุณผู้ชมนึกว่าจะมาเคลียร์กันดีที่ไหนได้
ยกเท้าถีบกันแล้วเอามือดันเอามือตบ
โอ้โหหยุมหัวกันแล้วฮะเกิด ขึ้นในสถานีขนส่งอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับ ฮะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสองกันยายน สาเหตุเนี่ยมาจากทวงหนี้กัน
นักข่าวลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้จนได้รู้ว่า
คนที่อยู่ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเน็ตไอดอลสาวชาวมงค์ชื่อว่าน้ำอิน
คนที่ใส่กระโปรงยาวนะสีน้ำตาล
ส่วนคู่กรณีของเธอชื่อว่านางสาวนัทธิตาอายุ สามสิบเก้า ปี เสื้อสีชมพูครับ

และยังเป็นเจ้าของกิจการขายเสื้อผ้าและเครื่องประดับชาวมงค์ด้วย
นัทธิตาเนี่ยนัทธิตาเขาเขามีสามีนะชื่อว่านายสุขุมอายุสามสิบหกปี
เล่าให้ฟังว่าเมื่อปีหกสามครับสามปีที่แล้ว
เขากับภรรยาก็คือนัทธิตาทำธุรกิจจำหน่ายเครื่องเงิน
และเสื้อผ้าชนเผ่าในตลาดลายงาวหน้าบขสเวียงแก่นนั่นแหละ
ที่เกิดเหตุเมื่อกี้แล้วก็ไปกู้เงินกับคู่กรณีมาลงทุน
ต่อมาก็ขยายกิจการกันจึงหาผู้ร่วมลงทุนครับ
รวมไปถึงน้ำอินที่เป็นเน็ตไอดอลชาวมงค์ด้วย
เงินทั้งที่กู้มาและร่วมลงทุนน่าจะประมาณสามล้านห้าแสนบาทครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะ เจอโควิดเจอวิกฤตโควิดระบาดครับ
เศรษฐกิจไม่ดีเงินที่ไปขอร่วมลงทุนมา
ไม่มีเงินไปคืนเขา แล้วก็ไม่มีเงินปันผลให้ผู้ร่วมลงทุนด้วย
อันนี้ คือ กำไร ที่จะต้องให้ผู้ร่วมลงทุนตามที่ตกลง กันไว้ก็ไม่มีอ่ามีคน
ก็เลยโดนตามทวงหนี้มาตลอดครับ
โดนทั้งข่มขู่โดนทั้งใส่ร้ายโดนทั้งประจานในโซเชียลมีเดีย
แล้วก็โดนประจานต่อหน้าต่อมาฝั่งน้ำอินเนี่ยคุณผู้ชมที่มาร่วมลงทุน
รวบรวมผู้เสียหายเลยจะมาทวงเงิน กับณัฐิตาแล้วก็สามี
กระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยไปหา ทั้งคู่เนี่ยที่กำลังเก็บของออกจากร้านเลยนะ
น้ำอินเห็นก็คิดว่าจะหนีหนี้ไงก็เลยเข้าไปเคลียร์เข้าไปคุยกัน
แต่ไม่ลงตัวครับก็เลยลงไม้ลงมือกันขึ้น
เหตุการณ์นี้ทำให้นัทธิตาและสุขุมคู่สามีภรรยา
กลัวจะไม่ปลอดภัยมาร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยพวกเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
พยายามอยู่พยายามต่อรองขอจ่ายเป็นรายเดือนได้ไหม
แต่ก็ถูกข่มขู่มาตลอดโดนคุกคามมาตลอด
และในวันเกิดเหตุก็มีตำรวจมาระงับเหตุ
แต่กลุ่มคู่กรณีก็คือกลุ่มฝั่งน้ำอินเนี่ย
กลับบอกว่าเป็นเหตุทะเลาวิวาส
คือตำรวจบอกว่าเป็นการทะเลาะวิวาสเฉย
ก็จ่ายค่าปรับไปห้าร้อยบาทเท่านั้นครับ
มันก็จะไม่มีเงินจ้างทนาย

เราอยากให้ มีใครก็ได้มาช่วยเหลือเรา
นี่ก็คือสุขุมกับนัทธิตานะคุณผู้ชม
สามีภรรยาที่บอกว่าก็พยายามอยู่
พยายามหาเงินไปจ่ายคืนคนที่มาร่วมลงทุนเนี่ย
คุณผู้ชมมาฟังฝั่งของน้ำอินกันบ้าง

ใบหน้าเธอยังมีแผลอยู่ทางซ้ายเนี่ยนะแต่ยังยิ้มได้

ไลฟ์แล้วก็เล่าเออเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่า

เธอก็โดนเปรียบเทียบปรับไปนะในข้อหาทะเลาะวิวาท
แต่ความจากฝั่งน้ำอินเป็นยังไงฟังด้วยกันเลยคุณผู้ชม
น้ำอินบอกคุณตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว

ห้าร้อยอะไรนั่นน่ะคุณผู้ชมก็ลองฟังดู
ขณะที่หนึ่งในผู้เสียหายครับบอกว่า

บอกว่าพวกเขาโดนชักชวนให้มาร่วมลงทุนธุรกิจ
แต่พอฝั่งนั้นได้เงินไปก็ไม่จ่ายคืน
บอกแค่ว่าประโยคนี้อีกแล้ว

พวกเขาอุตส่าห์ลงเงินไปเขาก็เก็บความคับแค้นใจมาเรื่อย
จนกระทั่งน้ำอินเนี่ยรับอาสามาว่าเดี๋ยวเธอจะเป็นคนประสานกับค่ะ
คู่กรณีก็คือฝั่งสุขุมกับณัฐิตาให้
แล้วก่อนหน้านี้คู่กรณีท้าทายมาตลอดด้วยนะ
จนพวกเขาซึ่งซึ่งเป็นคนลงเงินไปเนี่ยทนไม่ไหว
ตามไปที่บขศเนี่ยเวียงแก่นก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นตามคลิปเลย

ตำรวจสพเวียงแก่นก็บอกว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากการทวงหนี้กัน
แต่คู่กรณีไม่มีจ่ายให้ก็เลยตบตี
หลังจากนี้เดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
แล้วก็ไกล่เกลี่ยกันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอดูว่าจะจบอย่างไรนะครับ